ครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์แล้วก็อุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีเหตุไฟไหม้รถยนต์คันหนึ่งที่จังหวัดยาลาครับได้รับความเสียหายทั้งคัน
โชคดีที่คนขับอายุ หกสิบเอ็ด ปี สามารถวิ่งหนีตายลงมาจากรถได้อย่างหวุดหวิด
เบื้องต้นจากการสอบสวนนะครับคาดว่าสาเหตุเกิดจากน้ำมันรั่ว
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตง ระดมฉีดน้ำและใช้ถังดับเพลิง
ดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถเก๋งฮอนด้าแอคคอร์ดสีแดงที่จอดอยู่บนถนนสุขยาง
ตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา พร้อมกับปิดถนนและกั้นพื้นที่ชั่วคราว
ป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้เพราะอาจเกิดอันตรายขึ้น
โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ
ตำรวจสพเบตงสอบสวนนายสุวินสุขนิดอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เจ้าของรถทราบว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำธุระที่ตลาดเบตง
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเครื่องยนต์ดับกลางทาง
แต่เมื่อสตาร์ทเครื่องอีกครั้งก็ได้ยินเสียงผิดปกติดังขึ้นในห้องเครื่องด้านหน้า
ไม่นานก็มีกลุ่มควันออกมาจึงรีบวิ่งหนีตายลงจากรถ
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้รถได้รับความเสียหายทั้งคัน
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากที่มีน้ำมันรั่วไหล
กู้ภัยเขาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะขนคนงานสองคันชนกัน
บริเวณจุดกลับรถถนนเลี่ยงเมืองตัดใหม่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้าไฮลักษ์สีบรอนชนกับรถกระบะนิสสันสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหายทั้งคู่ ข้างทางพบคนงานได้รับบาดเจ็บจำนวน สิบสาม คน
ในจำนวนนี้อาการสาหัสสามคน กู้ภัยต้องทยอยนำส่งโรงพยาบาล
ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ ห้าร้อย เมตร แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจุดกลับรถ จู่ๆรถกระบะนิสันของนายจอจออายุ ห้าสิบ ปีชาวกะเหรี่ยง
ที่กำลังเดินทางไปทำไร่ก็พุ่งออกมาทำให้รถพุ่งชน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก

ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนสำรานอำเภอเมืองขอนแก่น
พุ่งชนอ่างล้างหน้าห้องน้ำหญิงภายในปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหาย
ส่วนนายแต้มนวะคำศรีอายุห้าสิบเก้าปี
คนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุลุงแต้ม
กำลังขับรถกลับบ้านที่จังหวัดกาลสิน
ปลดเกียร์ว่างเอาไว้ทำให้รถพุ่งชนอ่างล้างหน้าห้องน้ำหญิงได้รับความเสียหาย เสียงรถนะคะมันจะติดขัดอยู่ตรงนั้นตรงตรงวีออสจอดอะไอ้ตรงอันติดจอดนะคะแล้วก็เสียงดังแล้วก็มีควันขึ้น
เสียงเบิ้ลรถนะคะก็เลยหันมาพอดี

พุ่งขึ้นมาก็มาชนตรงนี้ค่ะหักหลบ
ถ้าไม่หักหนูก็คงจะโดนห้องน้ำคนพิการนะคะ
หักก็พุ่งคาติดแล้วก็รถก็ดับไปเลย
ลักษณะคนขับรถเราเห็นลักษณะเขาเป็นมีอาการยังไงบ้าง
ก็ปกติอะค่ะคือแก
ก็ปกตินะคะคือคงจะตกใจด้วยอะค่ะ

ทั้งนี้หลังเกิดเหตุลุงแต้มเจ้าของรถ
และผู้จัดการปั๊มน้ำมันได้เจรจาเพื่อตกลงค่าเสียหาย
เบื้องต้นช่างก่อสร้างตีราคาค่าซ่อมแซมไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งคนขับรถก็ยินยอมที่จะจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้น